เราจำกันได้เราย้อนกลับไปนี่ข่าวนี้มันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก

พี่สู้กับใคร อ๋อไม่
พันทิพย์เว้ย เออ เออโอเคเขาน่ะคือพันทิพย์นะ โอเคแล้วกัน
พิรุษตั้งแต่แบบว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาพูดมาเลยบอกว่า
เออตอนกัญชัยไปทำหน้าใหม่มาหรือเปล่า

คือปุ๊บ ก็เป็นตุ๊ดไง บอกนกพี่หนุ่มนับวันยิ่งสวยขึ้นนะคะ

ที่ตอนนั้นที่เอ็กซโดนยิงตายเป็นนักกีฬายิงปืน
เพราะว่าเขาซ้อมเมีย เมียก็ดีด้วยตอนนั้น
ดี ปกติกลับ มาคุยเหมือนปกติอ่าใช่ดีด้วย
แต่ปรากฏว่าโดนยิงตายปุ๊บห้านาทีเมียถึงที่เกิดเหตุเลย
เขาก็จับจับสังเกตกันแล้ว
ในที่สุดเนี่ยเรื่องมันมาแดงขึ้นจริงเนี่ย

มือปืนก็เลยซัดทอดไปใช่ไหมคุณหนุ่ม
ซัดทอดไปว่าเนี่ยมีคนจ้างวาน

แล้วแม่ออกมารับแทน
ในวันนี้ก็คือเป็นภรรยาแล้ว

แพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศเนี่ย
ผู้ต้องหาคดีจ้างวานฆ่าเอ็กจักริด
สามีอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติเนี่ย

แต่ห้ามออกนอกประเทศ
เมื่อเขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นคดีคดี

โทษประหาร แต่อันนี้ผมเห็นว่ารู้สึกจะมีข่าวออกมาใช่ไหมครับ

จริงแล้วเนี่ยคดีที่ประหารชีวิตเนี่ย

เปิดเผยว่ามาขอคัดคำสั่งตามสิทธิ

มีคำสั่งดังกล่าวออกมาจริง

นายก็เสี่ยงนะพูดใจอย่างนี้นะ ใช่ไหม

เพราะว่าประสบการณ์การทำงานของทนายมา
เนี่ยเขาบอกเขาเป็นทนายมากว่าสามสิบปี
ไม่เคยเห็นคดีไหนที่สารชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตแล้ว
สารอุทธรณ์ให้ประกันตัวจำเลยได้นะฮะ
ถือว่าเป็นกรณีศึกษาว่าเป็นสารอุทธรณ์ให้ประกันตัวจำเลย
ที่มีโทษสูงถึงประหารชีวิต

รับว่าที่ไม่ได้ขอยื่นคัดค้านการประกันตัว
เพราะไม่คิดว่าจำเลยจะได้ประกันตัว

หมอไม่น่าจะได้คิดประกันตัวน่าจะต้องเข้าคุกแล้วล่ะ

ส่วนประเด็นสิทธิ์ในการดูแลบุตรทั้งสองของคุณเอ็กซ์น่ะ

หลังจากนี้โจทย์อาจจะยื่นในชั้นอุทธรณ์
พิจารณายกฟ้องของจำเลยที่สองคือนางสุราง

แน่นอนโฆษกสารยุติธรรมก็เขาออกมาพูดเหมือนกันนะ

อธิบายข้อกฎหมายการปล่อยชั่วคราวอย่างนี้
ว่ากรณีที่สารอุทธรณ์อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวหมอนิ่ม

แล้วก็นายสันติทองเสมหรือทนายอีทว่า
การที่ศาลมีคำสั่งไม่อนุญาต

จะต้องปรากฏเหตุอันควรเชื่อเหตุใดเหตุหนึ่ง
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา

พวกนี้เป็นตัวเลขที่เราไม่มีทางรู้นอกจากท่อง

ผู้ต้องหาหรือจำเลยไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐาน

ผู้ต้องหาหรือจำเลยไปก่อเหตุอันตรายกับประการอื่น
แล้วก็ผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือ
การปล่อยชั่วคราวถือเป็นอุปสรรคก่อให้เกิดความเสียหายต่อ
สอบสวนต่อเจ้าพนักงานแล้วก็การดำเนินคดี
แต่ในกรณีนี้เมื่อหลักประกันที่ผู้ร้องขอประกันเนี่ย
มันเป็นจำนวนที่เยอะน่าเชื่อถือ
สารอุทธรณ์เนี่ยอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวนะฮะจำเลยที่สามและที่สี่
อันเป็นการพิจารณาตามบทบัญญัติของกฎหมาย
โดยกำหนดมาตรการป้องกันการหลบหนีด้วย

นะฮะสอดคล้องกับหลักการอันเป็นสากล
ในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า
บุคคลทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์

แต่สารชั้นต้นเขาตัดสินมาแล้วถูกไหมฮะ

อาจจะกลับคำตัดสินหรืออาจจะยืนยืนตามศาลชั้นต้นยังไม่ทราบ นี่จริงๆอีกหน่อยเป็นพล็อตหนังได้เลยนะเนี่ย อันนี้ดีๆเป็นพล็อตหนังได้เลยนะเนี่ย ใช่ ตอนนี้ช่วง ก่อนที่คุณเอ็กซ์จะเสียนี่เขาคุยกับผมอยู่
หาคนนู้นคนนี้อยู่เลยนะ เขาโทรศัพท์จนวินาทีสุดท้ายจนจนจนโดนยิงอะ

เมื่อก่อนคือเขาเป็นคนที่มีพระเครื่องเยอะพี่ ใช่